นี่ไปดูเต่าฮะทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กในสองข่าวนี้
ไปดูเจ้าเต่ายักษ์ตัวนี้กันก่อนนะครับ
เต่ายักษ์ตัวนี้โอ้โหตัวเบอร์เริ่มเลยคุณ
ตัวใหญ่เท่าเด็กเลยค่ะ นะฮะ
นี่ครับเต่ายักษ์ซูคาต้า
ที่จัดเป็นเต่าบกที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก
เจ้าตัวที่เห็นมีน้ำหนักประมาณสี่สิบกิโลกรัมนะ
ถูกเลี้ยงไว้ภายในบริเวณวัดหนองศรีนวล
ตำบลอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ทางวัดกั้นคอกดูแลอย่างดีแล้วครับ
มีชาวบ้านใจบุญนำผักชนิดต่าง
มาให้อาหารแก่เจ้าเต่านะครับ

เอาอาหารมาแบบนี้เอาผลไม้มาแบบนี้

นี่ผลไม้สุดโปรดของเจ้าเต่าก็คือแตงโมผลเล็กแบบนี้

จากนั้นให้เจ้าเต่ายักษ์ได้เลือกกิน
และรอจนเหลือแตงโม๓ลูกสุดท้าย
จะเอาแตงโมสามลูกสุดท้ายไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ

เต่าจะกินแต่ละลูกแต่ละลูก

อยากรู้ว่ามีลูกอะไรบ้างมีเลขอะไรบ้าง
นี่ครับชาวบ้านเอามาเรียงให้ดูกันแบบนี้

เหตุการณ์ที่ชาวบ้านเห็นเต่าอยู่กลางถนนนี่ครับ
ค่อยดู เขาพากเสียงไปด้วย

มันอยู่กลางถนนแล้วก็ลุ้นเหมือนกัน
รถจะทับไปไหมเมื่อกี้คันเมื่อกี้คุณ

นิดเดียวค่ะ ค่ะ ล้อเกือบทับแล้ว
ปรากฏว่าเขาเข้าไปช่วยไว้ได้นะครับ
เขาถ่ายคลิปไว้แชร์ในโลกโซเชียลนะครับ
บอกว่าเจ้าเต่าตัวนี้รอดหวุดหวิดเลย

ที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
โดยคนที่ถ่ายคลิปไว้คือนายศักดิ์สิทธิ์สุพิษะ
ชาวบ้านในพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือได้ทัน
เขาเล่าให้ฟังว่าขับรถผ่านสี่แยกบ้านลำดวนเมื่อช่วงเช้า
แล้วก็สังเกตเห็นลูกเต่ามันต้วมเตี้ยมข้ามถนนอยู่
เขาก็รีบจอดรถหันไปดูหันไปลุ้นนะครับ
ปรากฏว่าลูกเต่าถูกมอเตอร์ไซค์เฉียวชน
จนมันหงายเก่งหงายท้องอยู่แบบนั้น
เขาก็ลุ้นไปด้วยนะฮะเขาพยายามโบกมือขอให้รถ

เพื่อจะวิ่งไปช่วยเจ้าเต่าตัวนี้ให้รอดตาย

แต่ก่อนจะนำเต่าไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เขานึกถึงคำสอนของผู้เท่าผู้แก่บอกว่า
ถ้าช่วยสัตว์สัตว์อายุยืนแบบนี้ให้รอดตายอย่าลืมขอโชคขอลาบ
แล้วพี่พี่เอาแป้งมาจากไหนเนี่ย

ที่เขามีแป้งติดรถไว้อยู่แล้วก็เลยเอามาทาถูทาถู

พี่เขาบอกเห็นชัดเลยพี่เขาพูดออกมาจากปากเลยนี่

ดิฉันไม่เห็นอะไรเลยนะคะขอขอโทษ
แต่พี่เขาพูดไงผมก็ฟังตามเขาพูดนะครับ
กับเก้าแล้วก็หกกับแปดแล้วก็เก้าด้วยนะครับ
ก็เลยตั้งใจเอาไปเสี่ยงโชคในงวดนี้นะฮะ
พร้อมทั้งเชื่อว่าน่าจะมีโชคครั้งใหญ่จากนั้นก็สาธุลูกเอ้ย
ลงหนองน้ำนะลูกนะนะครับ
แต่ถือว่าเป็นการช่วยชีวิตนะคุณนะ
จุดสำคัญเรื่องนี้ก็คือการช่วยชีวิตแม้ว่าเขาจะเป็นสัตว์ตัวเล็กก็ตามนะคะ